ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองในจังหวัดสะแก้วนะคะ

เขามีอาชีพรับจ้างขับรถขนแรงงานต่างด้าว
จากกรุงเทพมหานครไปที่ชายแดนไทยกัมพูชา

ซึ่งการตรวจค้นครั้งนี้ไปเจอแรงงานต่างด้าว
อยู่ในรถกระบะคันนี้สิบเอ็ดคนด้วยกัน
เตรียมเดินทางกลับกัมพูชานะคะ
ส่วนการเก็บค่าหัวเขาเก็บรายละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท

คือเฉพาะตอนด้านหน้าของรถกระบะเนี่ย
ไปนั่งอัดอยู่ในนั้นตั้งสิบ เอ็ดคนเนี่ยนะคะรับ เลยรับเลย
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่สะแก้ว
ร่วมกับตำรวจสพอรัญญประเทศทหารพรานและฝ่ายปกครอง
ไปพบรถกระบะต้องสงสัยนะคะ

แล้วก็ไปสกัดจับได้อีกทีนะคะ
ที่บริเวณสามแยกถนนบายพาส
เขตพื้นที่ตำบลบ้านด่าน

ตรวจสอบภายในคนขับชื่อว่านายวิชัยคบทองหลางอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ
ตรวจค้นข้างในแทบไม่ต้องตรวจค้นเลยนะ
แค่เปิดก็เจอแล้วนะเปิดประตูออกมาก็เจอแล้วนะคะ
ด้านในมีแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงมีเด็กด้วยนะคะ
อัดแน่นอยู่ในนั้นแหละสิบเอ็ดคน
แบ่งเป็นผู้ชายหกคนผู้หญิงสามคนและเด็กอีกสองคนนะคะ
ตรวจสอบทั้งหมดไม่มีเอกสารการเดินทาง
แรงงานต่างด้าวเถื่อนนั่นเอง ควบคุมตัวทั้งหมดนะคะ
พร้อมรถกระบะซึ่งเป็นของกลางมาทำการสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้วนายวิชัยคนขับรับสารภาพรับสารภาพ
บอกว่าได้รับการติดต่อจากชาวกัมพูชาไม่ทราบชื่อ
บอกว่าให้ไปรับแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาหน่อย
ไปรับที่ซอยเทียนทะเลที่กรุงเทพนะ
และหลังจากนั้นพาไปส่งที่ชายแดนที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสะแก้ว
คิดค่านำไปคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคูณเข้าไปนะคะ
คนได้เท่าไหร่นะคะเที่ยวนี้
ส่วนแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชารับสารภาพ
บอกว่าลักลอบไปทำงานในกรุงเทพไปทำมาหลายเดือนแล้วค่ะ

ก็เลยติดต่อนายหน้าเป็นชาวกัมพูชา

ให้ติดต่อคนไทยเอารถมารับแล้วจะลักลอบ
เดินข้ามแดนกลับประเทศกัมพูชา
ตามช่องทางธรรมชาติ

ข้อมูลอันนี้ตรงกันคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
จากนั้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายวิชัยคนขับรถกระบะ
ไปส่งพนักงานสอบสวนสพอรัญญประเทศ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ

ตอนนี้นี่คือเขาปราบรามกันอย่างจริงจัง
เพราะว่าเขาเปิดให้ลงทะเบียนกันให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าคนที่ลักลอบเข้ามาอย่างนี้เนี่ยก็จะโดนจับกลุ่มนะคะ